ผู้ชมว่าเรื่องนี้น้องรักยุขึ้นคุณแดกน้องแดกคุณธนกรวังบุญคงชนะ

จำได้ไหมพลเอกประยุทธ์ที่หลังจากกลับมาจากญี่ปุ่น
แล้วคุณธนกรไปหา แล้วก็ยังบอกอยู่เลยว่าอยากเห็นภาพตอนที่ไปญี่ปุ่นใช่
เอาภาพมาลงให้ บ้างสิ อ๋ อ
แล้วล่าสุดดูกันหน่อยค่ะพลเอกประยุทธ์เอาภาพทริปญี่ปุ่น
ไปกับครอบครัวนี่เอามาลงนะ

ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้เดินทางพักผ่อนกับครอบครัวที่ต่างประเทศ
ใน ทำไม ให้สังเกตมือซ้ายเมื่อกี้ฮะ
สังเกตมือซ้ายมีโอบ
ใช่ แล้วดู ดูดูเห็นไหมหลายรูปเลยค่ะ โอ้โห ไม่เคยเห็น
ก็โพสต์ภาพเป็นโมเมนต์อบอุ่นนะเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศกับครอบครัว
แคปชั่นเอาไว้ด้วยบอกว่าสวัสดีครับนับเป็นครั้งแรกในกว่าสิบปีที่ผมมีโอกาสพาครอบครัวเดินทางเที่ยว
พักผ่อนต่างประเทศผมขอนำภาพส่วนตัวจากทริปนี้มาฝาก
หวังว่าจะได้มีโอกาสไปเที่ยวชมอีกหลายที่
สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามทั้งในและนอกประเทศอีกมากมายครับ
ไปญี่ปุ่นครั้งนี้มีโอกาสได้พบคนไทยเข้ามาทักทายด้วยบรรยากาศมิตรไมตรี
ผมขอบคุณทุกคน เป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจและความระลึกถึงกันตลอดไปครับ
นี่คนไปแชร์กันเพียบเลยค่ะ คนคนแชร์ ห้าพัน กว่าแชร์ กดถูกใจกว่า เจ็ดหมื่น ครั้ง โอ้ ว้าว
คอมเมนต์ไม่ได้ ยังปิดคอมเมนต์อยู่ ยังไม่ได้อีกเหรอ
ก็เลยแบบอดแซวในภาพนี้ใช่ไหมที่พี่เบิร์ตบอกมีอบไหล่นะคะ

แชร์ ห้าพัน กว่าครั้ง อาจจะไปแชร์แล้วไปคอมเมนต์กันต่อ ใช่